ใช่ค่ะอ้ำเป็นคนชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว

แล้วก็ชาเม่ก็จะมีวิตามินหลายชนิดเลยล่ะค่ะ
ก็อยากให้ลองทานดูนะฝากด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าไม่เคยทานแล้วก็มาทานแล้วอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ หอมสดชื่นหวาน ครับ
อย่าง อย่างในโฆษณาตอนแรกบอกว่าอยากเป็นซอมบี้เอง เออ
ใช่เพราะซอมบี้กลายเป็นสวยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บนเวทีพี่แอมบอกว่า
เป็นไงครับพี่อ้ำเพราะว่าเห็นบอกไม่เคยถ่ายทำอย่างนี้มา ใช่เพราะตอนแรกก็
เราก็เข้าไปเหมือนแสงแล้วมาสวยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ซอมบี้ต้องมาถามว่ากินอะไรกินอะไรกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะ เออครับ ผมหลายๆคนโฟกัสเรื่องค่าตัวที่เห็นพูดบนเวทีแล้วอะไรอย่าง เงี้ยไม่ ค่ะแซวเล่นค่ะค่าตัวอัมเป็น
ปกติค่ะ เออก็สมน้ำสมเนื้อนะพี่อ้ำ เนาะ อุ้ยอุ้ยนักข่าวคนนั้นคือใครอะครับพี่ ทีเล่นที จริง ใครถามเธอ พี่เอ

เออได้ ของหน่อยนะ ฮะเอออยาก ก็ตีอะ

วเนาะ เนื้อใหญ่หน่อยนะฮะ ค่ะเนื้อใหญ่หน่อย ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
ค่ะ rate ปกติทั่วไปค่ะ ค่ะก็ฝากอยากให้ทุกคนลองเนาะ ครับ ผม ฝากฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ
เอ อ ครับผม ก็ฝากด้วยนะ คะ

เห็นว่าขนแบบเซ็ตเสื้อผ้าไปแต่ละ ไม่

เวลาใส่ เหรอคะมันชุด

ฝั่งไหนคะ พี่ไม่เห็นฝั่งนู้นนะครับนู่นนะครับส่ง

ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่ เกี่ยวเลยเอาเหรอ

อ๋ อครับและเพื่อน

ฝั่งนู้นนะฮะบอกว่าเออไปกับพี่บ๊อบเปล่าอย่างเงี้ยครับพี่อ้ำครับ อ๋อเหรอคะ?

คะ ครับ ผม มันพัฒนาขึ้นไหมคะ?
ไม่พัฒนาค่ะ เราเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ดีแล้วค่ะ แต่ก็

ค่ะ สำหรับตัวพี่โป๊ปโอเคใช่ไหมครับเวลาพี่ย่าพูดว่าสถานะให้ ก็โอเคเพราะเรา

การกลับมาของพี่อ้ำกับพี่พกเนี่ยมัน จะมี ใจอ่อนอะไรบ้างไหมครับพี่ก็ ลุ้น

คงไม่ขึ้นค่ะ คงเป็นเพื่อนกันดีแล้วค่ะ อ๋อ
นี่คือปิดประตูดังปั้งเลยเหรอพี่เลย ก็
ตัดสินใจกันแล้วค่ะว่ามันคงไม่มีอะไรที่คืบหน้ากว่านี้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือหลังจากที่ไปคิดมาหรือเปล่าคะหรือว่าตัดสินใจก่อนแล้วว่า

อืมครับผม อันนี้แฟนๆต้องถามได้ไหมคะ โอ้
คงไม่อะค่ะเพราะของอั้มก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะอั้มก็
เขามาควบคุมการผลิตการพูดจาเลยนะ คะ ใช่ ไหมคะ ใช่ ฮะ ครับใช่ค่ะยังหาเงินอีกเยอะค่ะน้องอ้ำ เอาแล้ว หา ขอบคุณ

เหงาก็เหงาเหงาปกติอยู่แล้วค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเรารอได้เขารอมาตั้งนานแล้วจะรอไม่ได้ยังไงล่ะคะ
มีสเปคแบบ คนต่อไปไหมครับพี่เป็นไงดี?
ก็เอาแค่เข้าใจกันก็พอค่ะไม่ไม่มีอะไรมาก ครับ เออ
ครับ พี่เอแอบถามมาว่าพูดว่าโสดได้เต็มปากเลยใช่ไหมครับตั้งแต่

นะคะพี่เอบอกว่าใช่ค่ะ ตอบแทน

ครับผม แต่เหมือนพี่พกก็เหมือนพยายามทำคะแนนกับพี่อ้ำอยู่ในช่วง นี้ คง ไม่อะ

มีค่ะ ล่าสุดยังไปทำบุญก็มีช่วยบริจาค ใช่
ค่ะ ฝากฝากเงินมา เขาไม่ได้ไปแต่ว่าเขาก็

ค่ะ อืม ล่าสุดยังไปทำบุญก็มีช่วยบริจาคของ ใช่ค่ะ

มากกว่านี้ เขามีการปรับตัวเข้าหาเราบ้างหรือยัง ขอ

ก็เศร้านะอะไรเงี้ยครับผม
พี่อ้ำไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยตอนที่น้องป่วย

ไม่ถามดีกว่า โอเคโอเค โอเค ไม่ไหวใช่ไหมอ๋อ โอเค ไม่เป็นไร อะ ไปเลย